วันนี้เรามาพูดถึงนะครับเรื่องราวของวอเล็กบอล

ที่นักกีฬานั้นสามารถสร้างความชื่นใจ

แต่ว่าเป้าหมายสำคัญก็คือการไปคัดเลือกโอลิมปิก
นักกีฬานะครับที่ถือว่าเป็นไฮไลท์เมื่อวานนั่นก็คือวิลาวันอภิญญาพงศ์นะครับ
ประกาศเลิกเล่นซีเกมจริงแล้วอายุของเธอสามารถจะต่อยอดไปได้
เป็นผู้ฝึกสอนที่ดีได้ด้วยแล้วก็เป็นหัวใจของทีม
ในรอบหลายปีที่ผ่านมาติดตามได้จากรายงานของคุณธนรัตน์เฟื่องฤทัยกุลครับ
วอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยก็ทำได้ตามเป้าหมายที่วางไว้นะครับ
นั่นก็คือการคว้าแชมป์ซีเกมซึ่งในซีเกมครั้งนี้ทีมสาวไทยก็ยังโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยม
โดยการไม่เสียเซตให้ใครครับ
รอบชิงชนะเลิศวอลเลย์บอลหญิงซีเกม สองพันสิบเก้า ทีมตบสาวไทยพบกับเวียดนามอีกครั้ง
หลังรอบแรกนัดสุดท้ายสาวไทยเอาชนะมาได้สามเซตรวด
เกมนี้โค้ชด่วนส่งออนอุมาสิทธิรักษ์ ปลื้มจิตถิ่นขาว ชัชชุออนโมกศรี

ส่วนคนอื่นๆ นุสราต้อมคำ พิมพิชยากกรำ และทิชากรบุญเลิศ
สาวไทยอาศัยการเล่นที่ดุดันและระบบที่หลากหลาย
เอาชนะไปแบบไม่กดดัน สาม เซตรวด ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบห้า และ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด
ชัชชุออนโมกศรีทำแต้มสูงสุด สิบหก คะแนน
ทีมสาวไทยคว้าเหรียญทองเป็นสมัยที่สิบสี่นับตั้งแต่ปี
และเป็นสมัยที่ สิบสอง ติดต่อกันนับตั้งแต่ปี
หลังเกมโค้ชด่วนเผยว่าพอใจที่ทำได้ตามเป้าหมายที่วางไว้คือป้องกันแชมป์
ส่วนการเตรียมทีมแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบ รอบคัดเลือกโซนเอเชีย
จะเดินทางไปเก็บตัวยาวที่จังหวัดนครราชสีมาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ทันที
ส่วนทางด้านกิฟต์วิลาวันอภิญญพงศ์เผยทั้งน้ำตาว่ารู้สึกใจหาย
เพราะซีเกมครั้งนี้คือหนสุดท้ายของเธอหลังลงเล่นครั้งแรกเมื่อปี สองพันสาม
การเล่นของตัวเองในซีเกมที่จะอำลานะคะก็ขอบคุณแฟนๆวอลเลย์บอลแล้วก็ขอบคุณสตาฟโค้ชเพื่อนร่วมทีมที่ ทำซีเกมครั้งสุดท้ายนะคะ ให้เป็นความทรงจำที่ดีของกิฟก็ กิฟเชื่อมั่นว่าทีมของเรามีศักยภาพนะคะไม่ว่ากิฟจะเลิกเล่นแล้วมีน้องๆสายเลือดใหม่ขึ้นมาทีมเราก็ จะ เข้มแข็งแล้วก็แข็งแกร่งในอาเซียนต่อไป รายการต่อไปของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยคือโอลิมปิก สองพันยี่สิบ รอบคัดเลือกโซนเอเชีย
วันที่ เจ็ดถึงสิบสอง มกราคมปี สองพัน

ธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากกรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์